ท่านผู้ชมครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในไทยเนี่ยต้องบอกว่าดีขึ้นมากๆ

เราไม่พบการติดเชื้อในพื้นที่ของประเทศไทยเราเองเนี่ยโอ้โหนี่กี่วันนี้จำไม่ได้แล้วนะ
จริงค่ะแล้วก็เราได้รับการยอมรับจากต่างชาตินะคะว่าเราควบคุมสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ได้ค่อนข้างดีมาก
อย่างไทยเนี่ยวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ยสามนะแต่ว่าเป็นสามคนที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศแล้วอยู่ในสถานที่กักตัวของรัฐ

แต่วันนี้มันก็เลยมีความน่ากังวลน่าเป็นห่วงเกิดขึ้นนะครับจากสองกรณีหนึ่งคือที่อุดรธานี

ก็คือที่ชาวมาเลเซียเข้ามาในไทยเป็นผู้ชายแล้วเขากลับไปแล้วล่ะ

แต่เขาไปตรวจพบการติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่มาเลเซียของเขานั่นแหละ

แล้วแฟนเขาก็เดินทางไปหลายที่หลายจุดเนี่ยนะฮะเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับเรื่องนี้นะครับเริ่มจากทางมาเลเซียก่อนนะครับไปตรวจพบว่าผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบหกปีติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วชายคนนี้มีประวัติเดินทางเข้ามาในไทยนะครับ มาพักอาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร
ผู้ชายคนนี้ชาวมาเลเซียคนนี้ มีแฟนเป็นคนไทยเป็นหญิงสาววัยสามสิบหกปี
หลังจากที่ชายชาวมาเลเซียวัย สี่สิบหก ปีคนนี้เดินทางกลับไปมาเลเซียนะครับกลับไปเมื่อห้าสิงหาคมนะครับท่านผู้ชมครับ เขาก็ถูกกักตัวอยู่ในสถานที่กักตัวของรัฐบาลมาเลเซีย
ตรวจครั้งที่หนึ่ง ไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้า แล้วไปตรวจครั้งที่สองเมื่อสิบสามสิงหาคม พบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ตอนนี้ชายคนนี้ก็ยังอยู่ในที่กักตัวของมาเลเซียเขา แต่ทีเนี้ยมันก็ต้องย้อนมาที่ต้นทางแล้ว ถ้าสอบสวนโลกว่าคุณไปไหนมาไหนอะไรยังไงมาบ้าง
ผมมาประเทศไทย ก่อนจะเข้ามาที่มาเลเซียห้าสิงหาคมผมมาประเทศไทย ทางเจ้าหน้าที่ของเรานะครับก็ไปตามหาจนเจอนะครับแฟนสาวของหนุ่มมาเลเซียคนนี้นะครับ
เธอมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดลบบุรีนะครับหลังจากที่แฟนหนุ่มชาวมาเลเซียเดินทางกลับไปเมื่อห้าสิงหาคมนะครับทุกผู้ชมครับ
หญิงสาวชาวไทยวัยสามสิบหกปีคนนี้ ได้เดินทางกลับไปที่บ้านที่ลพบุรี ในวันที่ห้าสิงหาคมนั่นแหละ ช่วงที่อยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ที่คอนโดที่กรุงเทพย่านลาดพร้าวนะฮะ จนกระทั่งสิบหกสิงหาคมผู้หญิงคนนี้ ได้กลับมาที่คอนโดมิเนียมย่านลาดพร้าวที่กรุงเทพอีกครั้ง ตรงนี้มาอยู่คนเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็ไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิไปกับเพื่อนหกคนเพื่อไปเที่ยวเชียงใหม่
แล้วก็ไปเจอเพื่อนอีกคนนึง ก็รวมเป็นเจ็ดคนในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนะฮะที่ไปเชียงใหม่ จากนั้นทั้งหมดเช่ารถตู้แล้วเดินทางไปพักผ่อนที่ม่อนแจ่ม ที่อำเภอแม่ริมไปอยู่ที่นั่นหนึ่งคืน
เช้าสิบแปดสิงหาคมทีมสอบสวนโรคไปรับตัวเธอมานะครับ
แล้วส่งไปที่โรงพยาบาลนครพิงเพื่อตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
ผลออกมาเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับพบว่ามีผลเป็นลบ
คือไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้าแม้แฟนนุ่มของเธอที่มาเลเซียจะตรวจพบเชื้อ
แต่เธอไม่พบเชื้อแต่ตอนนี้ยังต้องกักตัวดูอาการก่อนนะครับ
ต้องตรวจอีกครั้งหนึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ
เนื่องจากจะเป็นวันครบสิบสี่วันพอดีนับจากห้าสิงหาคม
ส่วนเพื่อนคนอื่นที่ใกล้ชิดกับเธอก็ต้องกักตัวสังเกตอาการเช่นเดียวกันนะฮะ
นี่ฮะอันนี้กรณีของชายชาวมาเลเซียมาเที่ยวที่ไทยแล้วก็กลับไป
ส่วนอีกกรณีหนึ่งที่คุณภาคภูมิบอกว่าทำให้คนกังวลใจ
เกี่ยวกับเรื่องของโควิดสิบเก้าที่อำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี
เขาก็ภาวะกันทั้งอำเภอเลยนะคะมีผู้ชายคนนึงเขาเดินทางมาจากลาว
เขามากับภรรยาด้วยเป็นชาวลาวทั้งคู่นะคะ
แต่เขามาโดยผิดกฎหมายคือนั่งเรือข้ามฝั่งมา เขามาเพื่อมาเยี่ยมลูกสาว
ลูกสาวแต่งงาน แต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆ ผู้ชายคนนี้ชื่อนายคำปูนเป็นชาวลาวนะ อืม
เจียนออกมาเป็นเลือดครับล้มฟุบแล้วเสียชีวิตไปเลยโอ้โห
เพราะไม่รู้ว่าเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร
แต่คนในพื้นที่เขาก็กลัวกังวลใจกันว่าเกี่ยวกับโควิดสิบเก้าหรือเปล่านะคะ
ติดต่อญาติให้นำไปชาปนกิจทันทีเพราะว่าเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะ
เพิงพักข้างบ้านบ้านหนองลาดอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายคำปุ่นพิมผาดีอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นชาวลาวแขวงเวียงจันทร์
เสียชีวิตในลักษณะที่นอนฟุบคว่ำหน้านะคะอยู่ที่เตียง
ทุกคนก็ตกใจค่ะว่านายคำปุ่นเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรกันแน่
เพราะก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยอาเจียนเป็นเลือด
ที่เขากังวลใจกันมากก็เพราะว่านายคำปุ่นเพิ่งเข้ามาในประเทศไทย
ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อโควิดสิบเก้าอะไรหรือเปล่า
ทางคุณหมอของโรงพยาบาลหนองหานก็นำที่บริเวณเยื่อในกระพุ้งแก้ม
ของผู้ตายไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
ต้องรอพรุ่งนี้ค่ะถึงจะรู้ผลนะคะ นายสมพรแสนยางนอกอายุห้าสิบสี่ปี
เล่าให้ฟังว่าตัวนายคำปุ่นผู้ตายกับภรรยาของนายคำปุ่น
นั่งเรือข้ามฝั่งมาจากลาวนะคะ มาแบบผิดกฎหมายอะค่ะ
เขามาเยี่ยมลูกสาวที่แต่งงานกับคนในหมู่บ้านมาได้สองอาทิตย์แล้ว
ช่วงที่อยู่ในหมู่บ้านก็รับจ้างทั่วไปให้กับคนในหมู่บ้านนะคะ
ครับ ก่อนเกิดเหตุเมื่อเช้าเนี่ยค่ะผู้ตายส่งภรรยาไปวัด
ทำบุญในวันพระแล้วมานั่งเล่นบนเตียงหน้าบ้านของน้องชายนายสมพร
ซึ่งก็อยู่ติดกับบ้านของนายสมพรนั่งคุยกันอยู่ดีดีค่ะ
เห็นผู้ตายบ่นว่าป่วยเป็นเบาหวาน แล้วก็ความดันความดันสูงด้วย
หลังจากนั้นเห็นผู้ตายเดินไปนั่งที่เตียงแล้วอาเจียนออกมาเป็นเลือด
พอนั่งไปสักพักล้มฟุบแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
คนที่เขาเห็นเขาก็ตกใจรีบแจ้งกำนันให้บอกตำรวจ

ก็เดี๋ยวรอการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่นะคะในวันพรุ่งนี้ก็จะรู้ว่าผู้เสียชีวิตมีเชื้อโควิด สิบเก้า หรือเปล่านะคะ
อืมคือถ้าเดินทางเข้าไทยเนี่ยเดินทางเข้าได้นะครับ
ใช่ ค่ะแต่ว่าต้องผ่านด่านแล้วก็มีการ
ตรวจสอบมีการกักตัวอย่างถูกต้อง ใช่ถ้ามาแบบนี้ก็ไม่ได้มีมาตรการในการกักตัวไงคะ
พอมาถึงก็อยู่ในหมู่บ้านเลยอะ